เป็นห่วงกันนิดนึงนะคะสำหรับพี่เง็กกัลยา
ไม่ใช่ บัตรนั้น ไม่ใช่ อันนี้เป็นวลีเด็ดวลีเด็ด ถือว่าเป็นความโชคดีละกันคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยนะคะแต่ตอนนี้เป็นห่วงนิดนึงก็แล้วกันนี่เขาว่าเพิ่ง
เล่าประสบการณ์ภาวะผมร่วงหนักมากจนต้องหยุดรับละครค่ะ
ฟังไม่ผิดพี่เง็กเล่าผ่านพี่ออนผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจอกับภาวะผมร่วงอย่างหนัก
ซึ่งตอนแรกพี่เง็กก็ไม่ทราบจริงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฉีดวัคซีนด้วยไงวัคซีนโควิดไง
หลายคนเป็นนะ เป็นเหมือนกัน ก็เป็นเหมือนกันตอนนี้ยังไม่หายเลย มัน

ราม่าน่าสงสารเฉยเลย เอาพี่เง็กก่อน
ถูกต้องเลยเชอรี่ต้องรักษาอาการผมร่วง

ช่วงหลังโควิดไปฉีดวัคซีนหรือเป็นโควิด
มันมีอาการผมร่วงเยอะมาก
แล้วก็ไปหาหมอหาหมอรักษา
ก็นอยนะนอยมากแบบตกใจมาก
มันลุกเยอะจริงตอนแรกไม่เอกใจไง
แต่พอมาเฮ้ยลูกมานวดไหล่นวดบ่าอะไรอย่างนี้
แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมผมมันตรงนี้มันหาย

เพราะเอิญไปรับของพี่พี่คิงพี่คิงไว้

ช่วงนี้เรื่องผมมันมีปัญหานิดนึง
ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวขอพักก่อนแป๊บนึงขอรักษาอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ย

ก็เริ่มมารับเริ่มรับแล้วเริ่มรับ
ก็ต้องดูแลตัวเองไปนะคะ